คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ปีนั้นนะคะไทยมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานานาชาติ
นั่นก็คือเอเชียนเกมครั้งที่สิบสามนะคะ
แล้วก็ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน
และมีศิลปินคนหนึ่งนะคะได้มีโอกาสแสดงเบื้องหน้าพระพักตร์
นั่นก็คือสาวน้อยอามิตาทาทายัง
เธอเปิดเผยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตค่ะ
โดยนักร้องสาวอมิตาทาทายังได้เปิดเผยถึงความรู้สึก
เมื่อครั้งที่เธอได้ไปเป็นตัวแทนศิลปินไทย
ที่ขึ้นโชว์ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์
ครั้งที่ สิบสาม เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ถูกจัดขึ้นที่ประเทศไทย
ปีนั้นนะคะได้มีโอกาสแสดงเบื้องหน้าพระพักษ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานานแล้วนะคะ
แต่นับว่าเป็นการแสดงโชว์ ที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตการเป็นนักร้องของเธอ
ตัวเธอตั้งใจที่จะน้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ่ายทอดให้กับน้องเรย์ลูกชายของเธอ

รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดค่ะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ
ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแล้วไม่เคยไม่เคยปกติแสดงอะไรไม่ค่อยตื่นเต้นนะครั้งนั้นตื่นเต้นมาก
เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเกียรติแก่ครอบครัวของตัวเองมากที่สุด
ฉะนั้นต้องทำให้ดีแล้วที่สำคัญคือเป็นตัวแทนของชาติ
ฉะนั้นต้องไม่ทำให้สำคัญที่สุดท่านผิดหวัง
ถ้าอยากจะพูดแต่เรื่องดีที่ท่านทำไว้ให้พวกเรา
และอยากให้นำให้สารต่อ
อยากให้ท่านภูมิใจ ว่าสิ่งที่ท่านทำไว้ ไม่ได้สูญหายไปเฉย